สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

วิ่งตุ๊ดกันมาเลยทีเดียวนะคะคุณ
คุณอย่าหอบอย่างนั้นดิคุณอย่าหอบอย่างนั้นดิ

นี่ไงเซฟน้ำท่วมนะเซฟอุบล
เป็นไงแองจี้เขาก็อินเทรนด์ช่วงนี้ Twitter ก็ต้องมีคำเหล่านี้ติดอยู่ในทวิตเตอร์นะคะ มีอะไร
ยอดของพี่บินทะลุสามร้อยกว่าล้านแล้ว

แต่ก็ยังสามารถบริจาคไปได้เรื่อยนะครับ
ไปดูการอัปเดตภารกิจของคุณบินบรือฤทธิ์นะฮะ
แล้วก็มูลนิธิร่วมกระตันอยู่ช่วยเหลือน้ำท่วมอุบลนะครับ
วันนี้ได้มีการเตรียมช่วย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือนนะครับคุณผู้ชมครับ

พุ่งไปแตะที่ สามร้อยสามสิบ กว่าล้านแล้ว
ในช่วงประมาณเย็นนะครับคุณผู้ชมครับ
มูลนิธิร่วมกับตันยูได้มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความนะครับ
บอกว่านี่คือพลังหัวใจของคนไทย
เพิ่มขึ้นอีกเป็น สามร้อยสามสิบสอง ล้าน
หลังจากที่เมื่อช่วงคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
รัฐบาลได้จัดรายการพิเศษร่วมใจพี่น้องไทยช่วยกันช่วยภัยน้ำท่วม
เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ผ่านกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี
ตรีกลาโหมเนี่ยพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีเหล่าคนดังทั้งหลายเนี่ยนะครับได้มาเปิดสายพูดคุยรับ บริจาคเงิน โอ้หนิงปณิตาเธอ หนิงปณิตา นั่งกับ นายกใหญ่เลยเธอ เอาไป ช่วยรับ สาย อ่า เอ๊ะทำไม
ตาตาเขียวๆนะคุณหนิงอะ ไม่รู้ ล่าสุดนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขยอดบริจาคเงินนะครับ โดนใคร ตีเหรอเธอ อ๋อ ทำไมอะ
หลังที่ปิดรายการไปประมาณสักสี่ทุ่ม

เมื่อคืนนี้เป็นจำนวนเงินอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ

คอรมอครบเลยเมื่อคืนนี้คอรมอครบเลย

ไปเจอคุณบิน นี่เสียหนูนะฮะรัฐมนตรีหนูนี่ จับมือจับมือ
นะฮะ นี่นั่นใครฮะเสียโป้
นายกถามเสียโป้ถามคุณบินว่าไงวะ

นะนี่นายกสามเสียโป้นะฮะเสียโป้ก็มาด้วย
เมื่อคืนนี้ก็มีหลายๆคนเนี่ยที่แบบไปไปไปร่วมกันงานที่เมื่อวานที่ เอ็มคอร์
นะฮะที่ ช่อง เก้าเนี่ยแหละเอาง่ายๆช่องสามสิบช่องเก้าเนี่ย ค่ะ ครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้สองร้อยกว่าล้านนะฮะ
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
ลงพื้นที่หมู่บ้านคูสว่างตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ

พบว่าน้ำยังคงท่วมสูง สองถึงสาม เมตร
แต่สถานการณ์น้ำถามว่าดีขึ้นไหมเขาบอกว่าดีขึ้นนะฮะ
และที่นี่เป็นหมู่บ้านแรกเลยฮะ
ที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากคุณบินบรือฤทธิ์คุณ
บ้านละ ห้าพัน บาท หรือครอบครัวละ ห้าพัน บาทเนี่ย
โดยชาวบ้านบอกว่าเงินจำนวนนี้ ช่วยชีวิตพวกเขา
ช่วยชีวิตพวกเขาได้มากเลยจริงๆ
อย่างมีเพื่อนเมื่อไหร่เขาบอกว่ามีมีคนคนหนึ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่อะ

น้ำมันมาเร็วแล้วก็พัดไปเร็วพอสมควรนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวข่าวใส่ไข่
ขอตัดไปที่หมู่บ้านครูสว่างตำบลหนองกินเพลง
ที่อำเภอวารินชำราบกันสักนิดหนึ่งฮะ ค่ะ

วันนี้ผมอยู่ที่บ้านกูสว่างนะครับ
ตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ผมมาอยู่บริเวณกลางน้ำนะครับในพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นตอนนี้นะครับ
ในทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านนั้นถูกแทนที่ด้วยน้ำนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับในพื้นที่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตร
ซึ่งนั่นก็ถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ
ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านแรกๆที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
แล้วก็เป็นหมู่บ้านแรกๆที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
โดยผมได้สอบถามชาวบ้านในเบื้องต้นว่าเงิน ห้าพัน บาทนั้นจะนำไปทำอะไรบ้าง
ชาวบ้านก็บอกว่าเงิน ห้าพัน บาทที่พี่บินให้นั้นนะครับ
ค่อนข้างที่จะต่อชีวิตพวกเขาไปได้อีกนานครับ
เพราะว่าเงินในส่วนนี้นะครับจะใช้ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ
รวมไปถึงซื้อน้ำซื้อน้ำมันนะครับการเติมเรือที่จะออกไปข้างนอก
แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นก็จะใช้หลังน้ำรถหลังน้ำรถนะครับ
เพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
รวมไปถึงซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตหลังจากนี้ต่อไปครับ
แล้วก็นี่นะครับผมอยู่ที่บ้านของคุณพี่ท่านนี้นะครับ
ซึ่งบ้านของคุณพี่นี้ก็ถูกน้ำท่วมทั้งหมดสามหลังนะครับ
เพราะว่าเป็นบริเวณของบ้านของครอบครัวเขาด้วยนะครับ
คุณพี่ครับตอนนี้บ้านของคุณพี่นี่ถูกท่วมไปกี่ชั้นแล้วครับบ้าน
ชั้นสองหายครับ ชั้นสองหายครับ นะครับ

อยู่ลำบากครับตีที่นอนขึ้นข้างบนอีกหลังคาอีก ชั้นสามครับ ลำบากมาก

ก็ยังดีมีพี่บินบรรลือฤทธิ์มาช่วยคนพิการแกให้ตังค์สองพันบาท

ก็โอเคครับดีใจมาก ดีใจมากๆเลยพี่สำหรับผมนะขอขอบคุณพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ

มันดีใจมันตื้นตันยังไงบ้างวันนั้นน้ำตาไหลเลย
ร้องไห้ครับผมดีใจ เพราะว่าผมเป็นคนพิการ พิการขาเดินไม่ได้
มันลำบากมันมันลำบากขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ลูกเมียก็ออกไปข้างนอกเนาะไปเลี้ยงบัวเนาะ ผมก็ขยับหน้าขยับหลังอยู่นี่คนเดียวคนพิการทำ

พอดีผมเป็นที่ดินมา ผมร้องไห้ผมดีใจ

ผมดีใจมากๆผมขอขอบคุณหน่วยงานที่ดินบริษัท นะครับ ผมขอขอบคุณครับ ครับและนี่นะครับก็คือเป็นรอยน้ำตาแห่งความดีใจและก็เสียงสะท้อนของชาวบ้าน

ที่เขาฝากขอบคุณไปยังทีมงานของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับโดยบ้านของพี่เขานะครับก็ชั้นเนี่ยหลังนี้นะครับ
คือบ้านของลูกสาวถูกท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเนี่ยครับน้ำมันลดไปแล้วหนึ่งเมตรนะครับ
ก็คือประมาณท่วมเกือบมิดหลังคานะครับ แล้วก็บ้านของพี่เขานะครับก็ถูกท่วมไปชั้นแรก
จนเกือบจะถึงชั้นเลยชั้นสองอีกนะครับแล้วก็พี่เขาต้องไปต่ออีกชั้นหนึ่งครับเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัย
แล้วก็พี่เขาก็พิการด้วยนะครับเขาก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปยังพื้นที่บ้านท่ากกแห่นะครับ
อยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับผมได้ไปพบกับสุนัขจรจัดจำนวนมากนะครับ
ซึ่งติดเกาะประมาณสี่ไร่อยู่ภายในหมู่บ้านนะครับซึ่งสุนัขเหล่านี้นะครับเป็นสุนัขจรจัด
ที่มีผู้คนเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมนะครับทำให้พวกมันนั้นต้องอดอยากเป็นอย่างมากในขณะนี้
แต่ก็มีทีมงานของพี่บินรวมถึงทีมงานข่าวของเรานะครับนำอาหารไปให้นะครับ
และก็ที่นี่นะครับชาวบ้านก็ฝากเรื่องร้องเรียนมาว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาส
ที่จะให้มาทำหมันสุนัขเพื่อที่จะควบคุมจำนวนประชากรของพวกมันครับ
แล้วก็ผมได้มีโอกาสไปยังพื้นที่บริเวณโรงเรียนท่ากกแห่วิทยารามอีกที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ก็พบว่าปริมาณน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง น้ำในพื้นที่นั้นก็เหลือประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
แต่ก็ยังคงพบว่ายังท่วมสูงอยู่ ผมเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ก็พบว่าพื้นที่ของโรงเรียนนั้นได้รับความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อาคารเรียนทั้งสองหลังได้รับความเสียหาย โต๊ะเก้าอี้รวมถึงสิ่งของต่างๆลอยไปกับน้ำ
แล้วก็มีบ้านหลังถัดไปนะครับพอน้ำลดก็มีพี่ผู้ชายคนนี้ครับเขาเข้ามาทำความสะอาดบ้านนะครับ
การเก็บซากสิ่งของต่าง
อย่างเช่นพวกตู้เสื้อผ้าก็นำซากขึ้นเรือ
นำรถจักรยานที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นขึ้นไปไว้บนที่พัก
ที่เขาทำไว้สูงกว่าระดับน้ำนะครับ
ซึ่งนี่นะครับก็คือเพียงแค่เศษเซี่ยวเล็ก
ของความลำบากของชาวบ้านที่นี่นะครับ
เพราะว่าปัญหาอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือชาวบ้าน
เริ่มมีน้ำกัดเท้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สิ่งที่เขาต้องการหลังจากนี้นั่นก็คือรองเท้าบูธครับ
เพื่อที่เขาจะใช้ลุยน้ำรวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนะครับ
พวกเขาจะต้องใช้ทำความสะอาดบ้านหลังจากนี้

เพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งนั้นต้องใช้เงินนะครับ

ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาซ่อมแซมบ้าน
ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาซื้อสิ่งของใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ

และนี่นะครับก็คือความเสียหายล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ

รายงานจากบ้านครูสว่างตำบลหนองกินเพล
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ

ก็จะสแตนบายจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ก็ จะมีคนจากไทยรัฐทีวีไปเกาะติดอย่างนี้ เกาะติดอยู่นะ
คำถามที่เมื่อกี้เขาถามว่ารัฐบาลจะเยียวยาอะไร
คือหลังจากนี้หลังจากตรวจสอบไปปุ๊บ
ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเสียหายแค่ไหน
เขามีงบเยียวยาต่อหลังเนี่ยนะฮะ

ได้สูงถึงสองแสนบาทต่อหลัง
แต่ขนาดเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพืชไร่

แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ให้คำจำกัดแค่สามสิบ
เงินจากรัฐบาลหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบ
แต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละบ้านเนี่ยมันมีความเสียหายมากแค่ไหน
อย่างเมื่อกี้ที่บ้านของคุณลุงที่เป็นพิการอย่างนี้
ไปหมดเลยน้ำสูง สองสาม เมตรเนี่ยคุณอย่างนั้นก็น่าจะได้เต็ม
เต็มสองแสนแล้วก็จะลดหย่อนลงมาเรื่อยว่าความเสียหายมากน้อยแค่ไหน
แต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่น้ำคุณหนุ่มไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหหนักฮะคือที่เห็นนี่คือถือว่า น้อยลงแล้วนะ
อันนี้คือเขาบอกน้ำลงมาวันนี้ โทรถามไอ้โฟสที่อยู่ที่ ฮะ ฮ อ่า แต่แต่แต่ตรงนี้คือฝั่งวารินชำราบบ้าน หลังเนี้ย
ก็คือจริงแล้วจะสูงกว่านี้ แต่นี่เขาบอกลดมาเมตรกว่าแล้ว
ลดลงมาหน่อยแล้ว แต่ก็ยังแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับ ฮะเมตรหนึ่ง
ก็ยังเมตรกว่าอยู่ เพราะว่ามันเคยสูงสุดที่ห้าเมตร ห้าเมตรสี่เมตรกว่า บ้านหมดเลย
เมตรจริง ในที่ต่ำนะสูงประมาณขนาด
คือแล้วในขณะเดียวกันบ้านชาวบ้านเนี่ยโดยความโชคดีบางบ้านเก่า
เขาจะมีการยกพื้นสูงกันไอ้ตรงนั้นก็ยังจะรอด
แต่อย่างบางบ้านที่เขามาทำเป็นสมัยใหม่ที่แบบว่าทำเป็นแบบว่าบ้านชั้นเดียวบ้าง
อันนั้นก็จะหนักนะฮะ
อย่างที่บอกกันนี่ก็คือสถานการณ์ที่ไทยรัฐทีวีติดตามกันมาอย่างตลอดอย่างตลอด

นี่ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะก็ลดลงมาประมาณแค่แบบหนึ่งเมตรเองอะ
เขาว่าจริงแล้วบางคนเนี่ยติดอยู่น้ำท่วมอย่างนี้จริงมาเดือนกว่าแล้ว
แล้วก็พระนี่ไงที่บอกบางทีบางองค์ไม่เหลือจีวรแล้วจีวรไปกับน้ำหมดแล้ว
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเดือนกว่าแล้วแล้วเขาบอกว่าน้ำเนี่ยจะเริ่มสถานการณ์ดีมากที่สุดเนี่ยก็คือหลังวันที่สิบตุลา

ไปหมดเลยฮะไปพิบูลไปคือเข้าไปข้างในอีก
อย่างนี้พี่หนุ่มอย่างคนไม่เคยไปหรืออย่างพวกหนูไม่เคยไปเนี่ยพอไปถึงอะสนามสนามบินหรือแม้จะเดินทางต้องจากไหนไปไหนก่อนถึงยัง
ไกลคือลงจากสนามบินก็เข้าวัด

อย่างพี่ดาราเขาไปลงกันเนี่ยคือต้อง ไปจุดไหนไม่แต่เขาบอกว่าในเมืองมันก็ไม่

คือในเมืองในเมืองเนี่ยตอนที่ผมไปตอนแรกๆเลยที่ท่วมหนักๆเลยนะในเมืองเนี่ย ถือว่ายังไม่ท่วม
แต่ว่าพอผมกลับมาเนี่ยน้ำก็ท่วมตลาดแล้วมันก็ลงแต่มันท่วมน่าจะท่วมจากฝนตก
แต่ตรงเมืองเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยท่วมมันจะไป ไปท่วมเหมือนรอบนอก
ลักษณะ โทษนะฮะของอุบลเนี่ยตรงกลางก็เหมือนกับเป็นไข่แดงแต่โดยรอบเนี่ยก็คือจะท่วมหมด

ราลงไปช่วยกันนักร้องลงไปช่วยกันคือเขาต้องไปแบบพักที่จุดไหนก่อนที่จะเดินทาง
แบบว่าด้วยเรือ อ๋อมีในตัวเมืองฮะในตัวเมืองจากสนามบินก็ไป ในตัวเมืองไม่ได้ลำบาก ใน
แต่หมายถึงว่าตอนนี้คือรอบ โดยรอบอะ
ไอ้ขาวก็คือที่ที่โดนน้ำท่วม

ก็คือไข่แดงตรงกลางที่เป็นตัวเมือง นั่นแหละ
เพราะตอนนี้เผื่อใครที่แบบอยากไปช่วยหรืออะไรยังไงคุณแม่
ที่แบบตอนนี้ศิลปินดาราก็ลงไปกัน

แต่ก็หมายถึงว่าหลังจากนี้ที่หนักชีวิตจริงตอนนี้คือไป

ชีวิตจริงมันจะเริ่มหลังจากที่น้ำลด
บางคนที่เขาไม่มีรายได้มาแล้วสองเดือน
เพราะส่วนใหญ่เขาแบบเราต้องยอมรับประชากรส่วนใหญ่เนี่ย
เขาทำเกษตรกรรมแล้วแบบรายได้ก็หายอะ
ไม่ต้องหาเช้ากินค่ำจริงๆคือเขาหาเช้ากินค่ำเพราะว่าไม่มีเงิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บินเป็นคนที่วันนี้ทำบุญกับพี่บินจริงเนี่ย
ถึงมือประชาชนที่สุด เอาตรงๆคือ ค่ะ

เขาเป็นกฎหมายของเขาที่จะต้องผ่านนู่นผ่านนี่
แต่พี่บินเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาละครอบครัวละ ห้าพัน บาท

จริง ดังนั้นก็จะเห็นหมด

อยู่ที่อุบลอย่างเดียวไหมหรือมีที่ที่อื่นที่

ยะโสธรลดหมดหมดแล้วนะฮะ

ถ้าสมมุติจังหวัดอื่นอย่างที่ว่าเราก็ไม่รู้อีกว่าพายุมันจะมาเมื่อไหร่อีก

คำว่าสิบตุลาที่น้ำไปเนี่ยคือกรณีที่ไม่มีพายุเข้านะ
เราก็ไม่รู้ว่าฝนจะมาเมื่อไหร่พายุจะมาอีกเมื่อไหร่

อย่างที่พี่บินก็บอกว่าโอเคละครอบครัวละห้าพันบาท
เป็นการเยียวยาเบื้องต้นจากคนไทยทั้งประเทศ
เราก็ช่วยกันเนอะคนละไม้คนละมือ
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้เรียกว่าเป็นกระแสที่พูดกันแบบในวงกว้างเลยทีเดียวนะคะ
ลาลาเบลพริตตี้สาวที่ถูกจ้างไปงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง
จู่ก็หายไปแล้วก็เป็นศพปริศนาเลย
ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงแล้วเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่พบศพนางสาวทิติมาอายุ ยี่สิบห้า ปี
หรือว่าลาลาเบลพริตตี้สาวที่นอนเสียชีวิต
แขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพเขาบอกว่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยทราบว่านายนัดดันัย
อันนี้เป็นแฟนของผู้ตายพบศพผู้ตายเนี่ยนอนอยู่ลักษณะนอนหงาย
เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
บนโซฟาหน้าล็อบบี้ของคอนโดที่เกิดเหตุ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
สำหรับประเด็นนี้เนี่ยนะคะมารดาผู้ตายก็ติดใจถึงสาเหตุการตาย
บุตรสาวเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายร่างกาย
หรือว่ามีการกระทำจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือเปล่า
พนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนพร้อมส่วนที่เกี่ยวข้อง
ก็เร่งสืบสวนในกรณีนี้นะคะ
ว่ามีผู้ใดที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนในการกระทำผิดหรือเปล่า
พร้อมทั้งดำเนินการชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงตามกรอบระยะเวลาของกฎหมาย
ซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ก็ ภายหลังจากที่นายชัดพลพันนาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
ก่อนที่พริตตี้สาวลาลาเบลที่ถูกจ้างไปชงเหล้าเนี่ย

ก็เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนบุคโล
โดยยืนยันว่าภายในงานไม่มียาเสพติดหรือว่าสารอันตรายอื่น
เป็นเพียงการจ้างน้องเบลให้มาเอ็นเตอร์เทนชงเหล้าเท่านั้น
ผู้สื่อข่าวก็รายงานล่าสุดบอกว่าผลการตรวจชนะสูตรศพของน้องเบลนะคะ
มีสารคัดหลังตกค้างในช่องคลอด
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นสารคัดหลังของผู้ใด
ส่วนสาเหตุแห่งการตายในเวลานี้เนี่ยยังระบุไม่ว่า
เป็นเพียงแค่การที่หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ
แล้วก็มีภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
อย่างไรก็ตามค่ะต้องรอผลพิสูจน์สารพิษ
สารเคมีในอาหารนะคะแล้วก็อื่น
ในระบบการย่อยภายในร่างกายมาประกอบกันอีกครั้ง
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ระยะเวลานานประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันเลย
จึงจะทราบผลส่วนหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็สามารถบันทึกภาพของนายรัชเดชหรือน้ำอุ่น
ก็เป็นนายแบบหนุ่มนะคะอุ้มร่างอันหมดสติของน้องเบลเนี่ย
ออกจากบ้านนี้ไปขึ้นรถ

แสดงให้เห็นว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีสติ
ตั้งแต่ นำตัวออก จากบ้าน หลังเนี่ยที่มีงานปาร์ตี้แล้วตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมภาพ
เพื่อเป็นหลักฐานประกอบสำนวนต่อไปนะคะ
ทีนี้หลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแบบ
เฉพาะในวงจำกัดเนี่ยมันคืองานอะไร

แล้วมันมีมากกว่าการขายหน้าตาหรือว่าอะไร
ก็มันเป็นเรื่องมาจากการที่
กรณีที่เสียชีวิตปริศนาของน้องลาลาเบลนี่แหละค่ะ

หลังจากที่มีผู้ชายต้องสงสัยเนี่ยพามาที่คอนโดนี้
แล้วก็อยู่ดีก็อุ้มลงมาทิ้งเอาไว้ที่ล็อบบี้

ขอโทษนะคะที่เพื่อนทำตัวแบบนี้ก็โพสต์ข้อความ
อ้างว่าน้องลาลาเบลถูกชายคนดังกล่าว

กินเหล้าชงเหล้าอะไรแบบนี้
แล้วก็มอมยาเสพติดผู้ตายแล้วก็อัดคลิปเอาไว้ด้วย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการควบคุมตัวชายคนนี้
ที่เจอที่ห้องพักอันนี้นะคะนำไปสอบสวนอีกแล้ว

เวลาที่อ่านข่าวจะได้เข้าใจกันสักนิดนึง
ก็คือรับงานดูแลลูกค้าคนเราทุกวันนี้มันเหงากันเยอะ
ไม่มี เพื่อน เที่ยวไม่มีเพื่อนกินเหล้า อ่า อืม

ก็จะรับงานดูแลลูกค้าชงเหล่าดูนั่งกินข้าวพาเที่ยวเนี่ย
ก็ประมาณสักแล้วแต่เลสของคน ค่ะ
ทั้งขนมนะหรือการอัพก็คือเอาง่าย
อับยากัน อับยานั่นแหละขนมเคเคอเนี่ยก็ประมาณ สามพัน
ถึงหมื่นนึง เอ็น วี ล่ะ ค่ะ เอ็น วี คืออะไร

คือผู้รับงานเนี่ยทราบดีว่าต้องรับงานจบที่บนเตียงฮะ

ก็ประมาณสักราคาสตาร์ทอัพเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท

ที่นอกจากหน้าตาแล้วยังต้องมีโปรไฟล์เนี่ย
ถ้าสมมุติเป็นพิตตี้เป็นดารา
ดาราก็ทำเยอะนะดาราก็ทำเยอะแต่ไม่ใช่พระเอกนางเอกนะ
คือเป็นดาราก็แบบว่าบางทีคำว่าดาราก็ไปผ่านกล้องนิดหน่อยก็เป็นดาราแล้ว
มีดาราเป็นนางแบบตัวประกอบผ่านกล้องราคาก็จะสูงหน่อย
แล้วแต่นะฮะมีเอ็นบิกินี่
เออเอ็นบิกินี่ด้วยคือ entertain แล้วใส่บิกินี่เหรอ บิกินี่ entertain เขาบอกว่า
กินนะฮะลงสระปาร์ตี้อยู่ที่ประมาณสักเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยเขา
แรง ก็แบบว่าได้ขั้นแรงสุด
ต้องรับได้ทุกสถานการณ์ควักได้ล้วงได้แต่ at the end ไม่มีการขึ้นเตียง
ไม่มีการขึ้น เตียง ก็ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น บาท
สรุปวันนี้นักข่าวส่วนใหญ่รวมถึงไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

เขาก็เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวว่า
ตนเองเนี่ยตัวแม่ของลาลาเบลเนี่ยเขามีลูกสาวสองคน
คนโตมีครอบครัวไปแล้วตอนนี้ลำบากมาก
ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถรายได้หลักเนี่ย ก็มาจากน้องเบล ค่ะ

แล้วน้องเบลยังมีลูกสาวฮะยังมีลูกสาวที่ต้องเลี้ยงดู

ใช่เลิกสามีไปเมื่อสองปีก่อนลูกสาวเนี่ยเพิ่งจะสามขวบเอง
เด็กเพิ่งสามขวบนะฮะแล้วก็แต่ถึงอย่างไรเนี่ย
ตนไขข้อรู้สึกข้องใจว่าลูกตายได้ยังไง

แล้วก็มันไม่ชัดเจนสักทีหนึ่ง
สรุปแค่น้องเบลเนี่ยหัวใจล้มเหลวเหรอ
ตอนนี้ก็รอผลชนะสูตรอย่างเดียว
แม่เขาบอกว่าจากการสอบถามเพื่อนของน้องเบลเนี่ย
ทราบว่าผู้ชายคนนี้ที่พาลูกสาวขึ้นคอนโดเนี่ย
แอบชอบน้องเบลมานานแล้ว
เฟซบุ๊คที่เมื่อวานที่เราสรุปเหตุการณ์ เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กก่อนเลยว่าเมียคนที่ร้อย เขาพูดอย่างนี้เลยเมียคนที่ร้อย อุ่นน้ำอุ่น จะลบทิ้งไป
ถูกแล้วก็มีการแบบว่าแชร์ภาพตอนที่น้องเบลน้ำลายฟูมโป่งฟูมปากมี
อีกแต่เขาลบคลิปทัน ผู้ชายได้มีการบอกใจ
เย็นๆอย่าเพิ่งมาลงที่ผมรอผลชันสูตรกันก่อนคือผู้ชายก็ยังมีความใจเย็น คุยในกรุ๊ปพิ

นี้ฉันฉันนั่งอ่านเฟซบุ๊คเขาตั้งฉันนั่งดูเฟ
ซบุ๊กก็ถึงตีหนึ่งเธอ ไม่แต่แต่ที่กระเทยกับเก้งกวางเสียใจวันนี้คุณแม่
แต่ตอนนี้หน้าจริงอะแม่ ก็ใช่ไงไม่ตรงปกอะเธอ
เหรอไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตามรูป คืออันนี้ แต่หน้าจริงไม่ใช่แบบนี้เหรอคืออันนี้แหละ ที่ภาพ ที่เขาตามหากันเมื่อวาน

ไปเปิดให้เขา ดูเลยเออนี่นี่นี่นี่อะ เนี่ย

เป็นเพื่อนกับผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะที่เป็นแบบทำงานแบบนี้นะ
รู้สึกเขาจะเป็นคนส่งด้วยหรือเปล่า

คือคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่สิบหกที่ผ่านมานะฮะ
ไปนั่งดื่มเหล้ากินเหล้าเนี่ย ไปอยู่เป็นเพื่อน
ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่อยู่ในซอยลาดประดุก

คือบ้านหลังนี้จะจัดปาร์ตี้กันแทบจะทุกวัน นะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแบบโมเดลลิ่งเนี่ยที่จะรู้จักกันอยู่แล้ว
ในการที่จะส่งน้องไปนั่งดื่ม
ก็จะมีค่าเสียเวลาที่น้องไปนั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
แต่วันที่ลาลาเบลไปเนี่ยนัดตอนเที่ยงงานจะเลิกประมาณห้าโมงเย็น นะครับ อืม
ลาลาเบลเนี่ยพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณสักบ่ายสองโมง
ได้มีการติดต่อมาทางเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าฝน นะครับ อืม
ทีนี้ก็บอกว่าฝนว่าตัวเขาเองตอนนี้เขาเมามากเลย
บอกว่าไม่ไหวแล้วคือกินเหล้ามาตั้งแต่เที่ยงแล้วกินหนักมากเนี่ยตอนนี้
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยลาลาเบลหายไป
พอหายไปเสร็จปรากฏตอนแรกเนี่ยเขามีการนัดแนะกันกับฝน
แล้วก็แฟนของฝนชื่อว่าชื่อว่าโทนบอกว่าจะไปเช่าพระด้วยกัน
โทนกับทางฝนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะไปไหนวะเนี่ยทำไมถึงหายไป
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะจนกระทั่งประมาณสักสองทุ่ม
แม่ของทางเบลนี่แหละเป็นคนที่ติดต่อไปหาโทนเพราะสนิทกัน
บอกให้โทนตามน้องหน่อยน้องหายไปไหนโทนรู้ครับว่า น้องไปทำน้องเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านหลังนี้
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนมีงานประจำ
เขาก็เลยตามไปที่บ้านหลังนี้เขาไปถึงประมาณสามทุ่มปรากฏว่าไม่เจอลาลาเบลแล้ว
แต่ไปเจอรถของลาลาเบลเนี่ยจอดอยู่ที่หน้ารถหลังหน้าหน้าบ้านหลังนั้นนะฮะ
เขาก็ไปถามเจ้าของงานว่าเนี่ยเบลอยู่ไหนเจ้าของงานบอกไม่รู้
ตอนแรกก็บอกไม่รู้เอ๊ะไปไหนก็ไม่รู้นู่นนี่นั่นก็เข้าไปดูในบ้านให้ก็ไม่มี
สุดท้ายเขาก็เลยโวยวายขึ้นมาคือโทนเนี่ยโวยวายบอกว่าน้องเขาไปไหนน้องเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็เลยบอกว่าอ๋อออกไปแล้วไปกับผู้ชายคนหนึ่ง

แต่ว่าเขายังไม่ยอมบอกว่าเป็นใครนะทางโทนเขาก็ถามบอกรู้จักไหมสนิทไหมเนี่ย

เขาได้ไปด้วยเนี่ยทางนี้รู้จักไหมก็บอกว่าไม่รู้จักไม่ได้สนิทไม่ได้อะไร
ปรากฏว่าโทนเนี่ยเขาไม่เชื่อเขาก็เลยนั่งรออยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะ บ้านที่จัดงานที่ลาดประดุกนี่แหละ

จนถึงประมาณสักเกือบเกือบจะตีหนึ่งก็ปรากฏว่า มันมีโทรศัพท์จากผู้ชายคนนี้คืออุ่นเนี่ยโทรศัพท์เข้าไปหาทางบ้านที่จัดงาน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเบลเนี่ยตัวเย็นมากให้ช่วยมารับไปหน่อย เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางโทนทางแฟนของลาลาเบลชื่อว่ายงเนี่ยเขาไปในที่เกิดเหตุละเขาไปในบ้านหลังนี้แล้ว

ก็จะมีไปสี่คนมีจอยเป็นเพื่อนนะฮะมีฝนแล้วก็มีโทนเป็นแฟนกันและเป็นเพื่อนของทางลาลาเบลแล้วก็มีแฟนของลาลาเบลก็คือชื่อยงเนี่ย เขาก็ ไปที่บ้านลาดประดุกนี่แหละไปนั่ง คอยกันอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยอุ่นเนี่ยโทรศัพท์เข้าไปไป คุยกับเจ้าของงานปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นสี่คนเนี่ยเพื่อนของลาลาเบลเขาเลยขอคุยด้วย ทยง อืม อืมอืมางอุ่นก็เลยบอกสี่คนนี้บอกว่าให้มารับแล้วกันให้รีบมาให้รีบมาให้ไปที่คอนโดตรงเนี้ยอ่าเขาก็เลยย้าย
ว่า เขาเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย นี่ตอนขนศพ อันนี้คือเขาต้องแบบ
อันนี้อันนี้อันนี้ตอนพาออกไป ตอนนี้พาลงมันจะมีสองคลิปนะฮะ ใช่
คลิปหนึ่งเนี่ยเป็นตอนที่พาน้องเนี่ยเข้ามาในคอนโด
ตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกากับอีก สอง นาที แล้วก็พาขึ้นไปบนห้อง แต่อันนี้ประ
หลังจากนั้นตอนที่เอาลงไปเนี่ยตอนเนี้ยเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งสี่สิบ
ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เอาลงไปไว้ที่ ล็อบบี้ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย
ตัวเพื่อนของเบลเนี่ยกับทางแฟนคือยงเนี่ยเขาไปถึงเขาก็เข้าไปดู
ปรากฏว่าเขาซุดเลยเขาเห็นว่าเขารู้เลยว่า เสียชีวิตแล้ว เป็นศพไปแล้ว
บอกว่าตัวแข็งไปหมดแล้ว อ่าเสียชีวิตแล้ว ทีนี้เนี่ยเอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือทางทางอุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา อืม
คือเขามีการถ่ายคลิปลงนะบอกว่าน้องเนี่ยอัพยาเองเด็กมันห้าว อืม
นู่นนี่นั่นต่างต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีแบบมันก็มีหลักฐานบางอย่าง
ก็ก็มีคนส่งมาให้ผมนะมีคนส่งมาให้ผมเหมือนกันก็เป็นเป็น
เป็นไลน์ที่เขามีการพูดคุยกัน พูดคุยกันในกลุ่มแล้วก็มีถ่ายคลิป
เอาไว้อะไรแบบนี้ ที่คนอยากรู้คือว่าน้องอะเสียชีวิตตั้งแต่บนห้องแล้ว
หรือว่าเพิ่งมาเสียตรงล็อบบี้ใช่ไหม ผมเชื่อว่าน่าจะมาเสียชีวิต ที่คอนโด
คอนโดนี้ไหม คือเขาก็ลง แต่ไม่รู้ว่าตั้งแต่บนห้องหรือว่าตรงล็อบบี้
เมื่อวานเนี้ย ตัวผู้ชายเองที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ยนะ ในในห้อง
เขาเมื่อประมาณเวลาหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีเขาบอกใจเย็นๆนะครับ

เบลกินเหล้าช็อตหนักมากประมาณสิบแก้วได้
แล้วของกับแก้มมีแค่ยำลูกชิ้นกับถั่วต่าง
แค่นั้นเองผมไม่ทราบเรื่องเวลาเสียของเบลด้วย
ผมพาเบลมานอนที่คอนโด
แล้วตัวเขาเองเนี่ยผมหลับไปตอนช่วงประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็น
มาเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ให้เพื่อนเบลมารับที่คอนโดครับ
ผมไม่หนีไปไหนแน่นอนผมบริสุทธิ์ใจครับ
ลูกผู้ชายผมแค่เป็นคนขี้เล่นมากเลยดูสนุกไปทุกเรื่อง
แต่ไม่หนีไปไหนแน่นอนยืนยันได้
ใครที่รู้จักผมดีก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง
เดี๋ยวรอดูสรุปว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
มีหลักฐานอันหนึ่งนะครับ
ระหว่างคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอุ่น
แต่ผมไม่ยืนยันเป็นอุ่นนี้นะแต่พูดให้ฟังก่อนแล้วกันว่าชื่อว่าอุ่น

มีการพูดกันว่าอุ่นจัดหนัก

ให้นู่นนี่นั่นไม่ใช่ลายนี้นะไม่ใช่อันนี้นะ
อันนั้นเป็นกลุ่มในไลน์ที่เขาคุยกันเลย
แล้วก็มีการถ่ายคนชื่ออุ่นก็ถ่ายรูป เบลเนี่ยอยู่ในรถเขา

อย่างนี้เดี๋ยวคนจะคิดว่าจัดกันในรถหรอก

มันก็ไล่ไปเรื่อยนะที่ผมนั่งอ่านเนี่ย
ไล่ไปเรื่อยเลยจนกระทั่งไปถึง

จนกระทั่งมีประเด็นเกิดขึ้น

คือพวกนี้ผมมีหลักฐานหมดแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงอะไรยังไงนะ

อ๋อมีการพูดถึงว่าปากม่วงแล้วนี่เหรอคะ
ปากม่วงแล้วบางทีคนเมาก็ปากม่วงนะ

พนอนอยู่ เดี๋ยวผมจะให้อ่านอ่า

เขาออกมาแล้วเขาออกมาเกี่ยวกับสารคัดหลังตกค้าง
มีมันมีอยู่ดังนั้นก็จะตรวจสอบได้ว่าเป็นของใคร
เป็นคนกระทำ เขาบอกว่าแน่นอนวันนี้ผลชนสูตรน้องเบลเนี่ย
ช่องคลอดฉีกขาดแล้วก็มีสารคัดหลังตกค้าง
อันนี้ก็คือผลจากการชันสูตรมาเบื้องต้นแสดงว่าถ้าสมมติเรามองไป ส่วนสารพิษอะไรต้องรอ
ใช่สารพิษก็คือจริงตอนนี้เขาก็มีการเช็คอยู่
แต่ใช้เวลานิดนึงค่ะว่าอาหารที่กินเข้าไปในระหว่างนั้นเนี่ย
มีสารพิษมีสารเคมีหรือว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อันนั้นต้องใช้เวลาหน่อย สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันกว่าจะตรวจสอบ

นี่คือแฟนเขาเหรอพี่หนุ่มคนนี้คือแฟนเขาใช่ไหม ไหนคนนี้ไม่
คนนี้คนนี้ ผู้ชายเสื้อสีดำเดี๋ยวนะมองไม่เห็น คนนี้

อ่านให้ฟังไหม โอเค อ่านเลยอะคุณอ่านมาเลยอะ

คือไลน์ก็มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับมี

อุ่นโหดร้ายชอบมอม

หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเขียนว่า

อุ่นแบกไปจัด

อุ่นโหดจัดเมียวันเดียว

เหนื่อยชิบนะพี่คนเมาทิ้งตัว

อันนี้คือพูดให้ฟังหลังจากนั้น

นะครับฟุบไปกับรถแบบนี้

สติ นี่ก็คือตอนที่ไปรับมาจากงานบ้านปาร์ตี้ถูกต้องไหม

ผมถามทางญาติแล้วว่าคนนี้คือใคร
ทุกคนยืนยันว่านี่คือเบลนะครับ

ระวังคนข้างนอกเห็นแล้วคิดว่า

นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาตาย

หรือตายบนรถหรือมาตายที่คอนโด
แต่ประเด็นคือว่าตอนยกลงมา ในนี้ในบางช่วงบางตอนที่มีการพูดคุยกันนะครับ
ในนี้เขียนบอกว่านางบอกกินเก่งผมเลยจัดให้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาบอกว่าจัดเกินห้าห้า
แล้วก็ คนนั้นก็เข้ามาบอกว่าจะมานอนบ้านเก็บงานตลอด
เด็กปากม่วงอะพี่ผมทำอะไรลงไปว่าพี่
แล้วก็ลงไปรูปผู้หญิงปากม่วง
เป็นรูป ผู้หญิงปากม่วง เดี๋ยวนะ อืม
ถ้าทั้งหมด ชี้ไปที่บ่งชี้ไปที่ เอ่อ เป็นคนคนเดียวกันนะ
สมมุตินะฮะ สมมุตินะที่ผมบอกว่าสมมุติผมไม่ได้กล่าวหานะอ่าอ่าอ่า

ผมบอกเลยว่า นี่ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีการพูดคุยกันตลอดเวลาในระหว่างเคลื่อนย้าย
มึงเอาลงมาล็อบบี้แล้วมึงก็บอกให้มันเอาไป
มึงแอบดูอยู่แถวนั้นอย่าให้มันเจอนะ

เขาบอกอุ่น แสดงว่าเพื่อนเขาต้องรู้เรื่องหมดในคนที่คุยด้วย
ตอนเอามาตัวเย็นแล้วก็แข็งหมดแล้ว

กำลังยกศพกำลังเคลื่อนย้ายศพลงมา

เดี๋ยวผมให้นางโทรหาเพื่อนเอง
นางตาลอยน้ำลายฟูมปาก

เมารอผมเลยพี่ฮ่าฮ่าฮ่า

ว่าเรื่องนี้จะไปจบลงตรงไหน

แต่ก็ถ้าสมมุติมันก็เป็นได้สองอย่างเหมือนกันนะ
เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าตอนที่เขายกศพลงมา

เพราะอะไรรู้ไหมอันนี้เพื่อนมันก็พูดที่สองแง่เหมือนกันว่า อ่า

เดี๋ยวรอนางตื่นแสดงว่ารอนางตื่น
ยังไม่รู้ว่านางตายหรือเปล่าวะ
คิดว่าเป็นอาการของคนเมาแล้วหมดสติหรือเปล่าวะ

แต่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดในทุกที่

มันก็อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวก็คงเช็คกันได้อยู่ค่ะ

รู้ไหมว่าเป็นศพไปแล้วอะ

เดี๋ยวนะต้องบอกก่อนนะครับว่าที่อ่านเมื่อกี้
เราก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเขานะ

ข้อความคือมันมีคนส่งเข้ามา

แสดงว่าที่เขายกศพลงมาเพราะว่า
เพื่อนของลาลาเบลกำลังจะมารับลาลาเบล
เสร็จแล้วเพื่อนเป็นคนบอกว่าใช่

ขึ้นไปบนห้องหรอก เอาลงมาข้างล่าง งั้นพาลง เขาก็เลยพา
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า

ใช่ตอนนี้คือรู้แค่นี้เลย

ผลต่างในการพิสูจน์หลักฐานอีกเยอะแยะมากมาย

ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายคนด้วยอะไร

เจาะลึกกว่านี้ร่างทรงไปกันใหญ่แล้วฮะ

ร่างทรง ใหม่ไปกันใหญ่แล้ว ทำไมอะ

กลับมาเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ

ก็มีการเร่งคุมอฮิวาหมู

ซึ่งกระทรวงเกษตรเกาหลีใต้สั่งฆ่าสุกรในฟาร์มสามแห่งค่ะในพื้นที่เมืองปาจู
ใกล้ชายแดนเกาหลีเหนือจำนวนกว่า สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัว
หลังจากพบว่าสุกรติดเชื้ออฮิวาหมูแอฟริกาครั้งแรกห้าตัวด้วยกัน
แต่ว่ายังไม่ทราบแน่นะคะว่าสุกรติดเชื้ออาฮิวาหมูแอฟริกาข้ามพรมแดนมาจากเกาหลีเหนือหรือเปล่า
ซึ่งระบาดลงมาจากจีน ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเปล่า

แต่สถานการณ์แพร่ระบาดเนี่ยอาจจะก่อผลกระทบแก่อุตสาหกรรมหมูในเกาหลีใต้
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าฟาร์มเลี้ยสุกรมากกว่า หกพันเจ็ดร้อย แห่ง
จำนวนสุกรมากกว่า สิบเอ็ด ล้านตัวเลยทีเดียว
ตอนนี้นะคะไอวาหมูก็ไม่ส่งผลกระทบกับคนที่ บริโภคหมูสุกนะคะพี่
แต่การแพร่ระบาดนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนและกลุ่มชาติอาเซียนด้วย
ทำให้ราคาเนื้อหมูที่สะอาดปลอดภัยมีราคาเพิ่มสูงขึ้น
เกาหลีใต้เองก็เฝ้าระวังภัยระบาดของอฮิวาหมูแอฟริกาเป็นอันดับต้
ต้นเพราะว่าโรคนี้เนี่ยยังไม่มีวัคซีนยังไม่มียา
ซึ่งสุกรที่ติดเชื้อมีโอกาสตายเกือบทั้งหมดเลยทีเดียว
นั่นแหละคุณดูเองแล้วกันนะฮะใครไปเกาหลีดูกันสักนิดนึง ติดตาม ข่าว นี้ไปน้องไปเกาหลี คืนนี้

คืนนี้พรุ่งนี้มีถ่ายรายการที่เกาหลีเนี่ยเดี๋ยวก็ว่ากันว่าเป็นยังไง

นี่ประเทศไทยเนี่ยร่างทรงมาบ่อยมากเลย
ฉันอยากจะรอดูช่วงร่างทรงช่วงมาเมื่อไหร่นะฮะ
ล่าสุดมาเรียมพยูนมาเรียมนี่คุณไปดู
นี่ปริศนาร่างทรงพยูนมาเรียมนี่ร่ายรำใหญ่เลยนะเผยว่าเป็นคลิปเก่า

นี่ร่างทรงมาเรียมเธอ

อยู่ในน้ำนั่นเต้นอย่างนั้น
คือโลกออนไลน์พากันตกตะลึงนะฮะหลังจากชมคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นคลิปร่างทรงพยูนมาเรียม
พร้อมข้อความว่าคลิปร่างทรงพยูนมาเรียมเนี่ยขณะที่ทำพิธีฟ้อนลำบูชาเทพเจ้าเทพเจ้าพยูนแห่งท้องทะเล

เห็นว่าเป็นคลิปขนาดทำพิธีโดยมีหญิงสาว
คนหนึ่งฟ้อนรำบูชาเทพนี่โดยอ้าง
เป็นร่างทรงเจ้าพยูนแห่งท้องทะเลนี่ไงคิดถึงมูไนท์เหลือเกิน ไม่แล้วเขาลำอยู่ในน้ำด้วยอะ ขณะที่คนเนี่ยนะ
มาร่วมพิธีเนี่ยต่างโรยดอกไม้กับนี่คนก็เอากับเขาด้วยไปโรยดอกไม้คุณหนุ่มเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วและที่สำ

คืออะไรรู้ไหม เด็ดกว่านั้นคุณดูสิ เขาไม่น่าเบอร์เลย มีการอมน้ำคุณ ที่แช่ตัวแล้วก็พ่นใส่ผู้ ไม่รู้ครับ ทำไมฮะ อุ้ย อมน้ำแล้วพ่นเหรอ
ร่วมพิธีใช่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่คุณหนุ่มดูดูดูดูดูปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนี่ น้ำมนต์อย่างนี้น้ำมนต์โอ้ย คนก็เลยบอกเฮ้ยคนเรามันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นแล้วเหรอพยูนมาเรียมมันยังเข้าทรงกันได้เหรอ

ไปตรวจสอบคลิปดังกล่าวฮะปรากฏว่าอย่าตื่นเต้น ไม่ใช่ร่าง
รงพยูนมาเรียมแต่ เป็นร่างทรงอะไรอะ
ไม่ไหว เขาบอกเป็นร่างทรงอะไรอะ คลิปเนี่ย มันสี่ปีแล้ว อ้าว

ไหนขอดูประกอบเพลงหน่อยสิ
เอาแบบไม่ต้องเบอร์ได้ไหมอะ

เรากระแดะกลัวน้ำลายคนนู้นกลัวน้ำลาย
บ้าพ่นใส่นั่นและน้ำที่แช่ตัวนั่นลำใหญ่
เธอดู เธอดูเธอดู
นี่ ลำไล่ลำ

นี่คนพนมมือไหมเธอ

นี่ พ่นน้ำแล้วเธอเห็นยัง
นี่นี่นี่ นี่ไง
ท่านผู้ชมฮะคลิปดังกล่าวมีคนเข้ามาวิภาควิ

เธออย่าทำฉันทำรายการไม่ได้อีบ้า
เรื่องใหญ่เรื่องโต เออโอ้ย ช่วยแถวอุบลนะคุณแม่พ่นน้ำเนี่ย นอนเรื่อยๆ
แล้วก็เริ่มเลื้อยเป็นพญานาคไงคุณแม่

คือแบบนางแยกแยกส่วนกันไง

แต่ว่าอันนี้ลินหุ้ยก็จะไปเกาะกงมอง

เอากลับเอากลับเอากลับเดี๋ยวเขาจะมีการชันสูตรกันก่อน

เพราะเดี๋ยวหมอจีนจะประสานว่าแพทย์จีนเข้ามาที่นี่

คือเมื่อก่อนเราตื่นมาเราก็ต้องมาดูเขาอะเนอะ

กลับไปนี่ก่อนไหมร่างทรงพญานาคมีจริงเหรอไหม
ก็ไม่รู้แต่ก็จะให้ตายให้มึงลงก็จะไม่ไปกระโดดแม่น้ำโขงเลย
ใช่ไหมแล้วไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ
มันไม่ได้เพราะว่าร่างเราไม่ได้แบบเป็นอำนวยขนาดนั้น
กลัวเลยมันกลัวแบบว่าร่างทรงฟันเฟิร์นเน่าผูกอะไรอย่างนี้
แล้วไปพ่นน้ำใส่ไปโดนตรงโดนตาคนที่ยืนแถวนั้นจะยุ่งเอา
ปีที่แล้วสร้างใหม่ไม่ใช่มาเรียม

แบบว่าเป็นร่างทรงมาเรียม เอามาผูกกันได้เนอะ

บางเรื่องคุณแม่ก็พาคนอื่นเข้าไปเชื่อแบบ
ไม่ใช่ฉันเป็นคนไม่เคยเชื่อร่างทรงอยู่แล้ว
ฉันเชื่อตั้งแต่ทำมูไนท์ฉันเชื่ออะไรรู้ไหม
เชื่อไอ้คนที่แบบว่าที่ทอมฆ่าหันศพอะ

แหละเป็นอาชีพพิธีกรที่ฉันจะตาตึงในหัวใจเลย
จริงว่านั่นแหละสัมภาษณ์วิญญาณ

แล้วเอาหน่อย ตามต่อให้ไหนแม่

เขาบอกให้พี่มดไปดูสิ ไม่ลองไปดู

เรื่องไหนสปายกับฟอสไงเธอตอนนั้นที่เธอ เสียอ้วน

ก็ล่าสุดนะฮะถูกโทษจำคุกตลอดชีวิตคดีฆ่าสปาย
แล้วก็น้องฟอสสองศพหน้าเขาชีจันทร์นะครับ
จากกรณีที่นายปัญญาหรือว่าเสียอ้วนนะครับ
เป็นผู้ต้องหาฆ่านายอนันตชัยหรือว่าฟอสอายุยี่สิบปี
แล้วก็นางสาวปวีนาหรือสปายนะครับ
เสียชีวิตที่หน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี หกหนึ่ง
ต่อมานะครับศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับกลุ่มนะฮะ
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดหกรายด้วยกัน
ประกอบไปด้วยในปัญญาหรือว่าอ้วนในฐานะผู้บงการ
วางแผนการนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนนั้นยิงผู้เสียชีวิต
นายสายันหรือยันนะฮะทำหน้าที่แฝงเป็นแฟนของเพื่อนผู้เสียชีวิต
นายกิติศักดิ์หรือบอลนะครับทำหน้าที่เป็นคนขับรถยนต์แล้วก็สามครับ
นายธีรศักดิ์หรือป๊อปเดินทางมาพร้อมกับนายปัญญา
เพื่อทำหน้าที่ในการขับรถเช่านะฮะเพื่อสะกดรอยติดตามผู้เสียชีวิต
นายกฤษณะหรือว่ามดทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนายกิติศักดิ
ในการสะกดรอยติดตามผู้เสียชีวิต
นายนรงค์หรือว่าเบานะฮะทำหน้าที่มือปืนผู้ลั่นไกสังหารผู้เสียชีวิต
ล่าสุดเลยนะครับสารจังหวัดพัทยานัดอ่านพิพากษาคดีเสียอ้วน
พร้อมกับพวกอีกหกคนซึ่งศาลนั้นได้มีคำสั่งตัดสินนะฮะ
สั่งประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งก็คือในปัญญาหรืออ้วน
จำเลยที่สี่หรือว่านายกิติศักดิ์หรือบอลนะฮะจำเลยที่ห้าคือนายนรงค์หรือว่าบ่าว
แต่จำเลยที่สามให้การเป็นประโยชน์ลดโทษจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนจำเลยที่สองคือนายสายันสารสั่งจำคุกตลอดชีวิต
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกห้าสิบปี
ส่วนจำเลยที่สามครับนายธีรศักดิ์หรือว่าป๊อปแล้วก็จำเลยที่หกนะฮะนายกฤษณะหรือว่ามด
ศาลสั่งจำคุกทั้งหมดสิบหกปีพร้อมกันนี้นะครับยังให้จำเลยทั้งหกนั้น
ร่วมกันชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับโจทย์รวมร่วมที่หนึ่งนะฮะ
เป็นเงินทั้งหมด เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่ปีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีหกหนึ่งเรียกว่ากว่าจะชำระเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังให้ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทย์ที่สองเนี่ยนะฮะ
รวมเป็นเงินเนี่ย เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ครับ จำได้ไหมว่าตอนนั้นที่แบบว่ายิงเขาที่หน้าพระที่เขาชีจันทร์
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเสียอ้วนอยากจะเห็นว่าวันนี้สภาพจิตใจเขายังดีอยู่ไหมพี่หนุ่ม
เพราะครั้งแรกที่เขาเอาเสียอ้วนไปเข้าคุกใหม่จำได้ป่ะที่วิ่งออกมาแล้วบอกไม่เอาแล้วไม่กลัวมาก
แบบว่าเหมือนเหมือนวิญญาณตามหลอนนะตอนนั้นน่ะ นะนี่ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เบอร์ไปเลยอะตอนนั้นน่ะ เนาะ
ใช่แต่ว่าก็น่าจะน่าจะเป็นลดหรือจำจำคุกตลอดชีวิต
เห็นกับไปกับปุ๊กลุ๊กด้วย เขาไปฝรั่งเศสแล้วไปอิตาลีต่อเหรอ
รั่งเศสด้วยอิตาลีด้วย โอเคจะกลับมากันฮะ มาครับ
คุณไอ้อ้ำเขาก็ยืนยันนะว่าเขาเป็นโสดตลอดนะก็ยืนยันสถานะเอาความสัมพันธ์เป็นแค่เพียงเพื่อน
แต่นางเอกสาวอ้ำพัชรภาเนี่ยกับอดีตหวานใจ
คุณพกประธานวงเนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กชวนลุ้นออกมาให้ติดตามกันอยู่
จนแฟนเนี่ยยังคงจับตากันอยู่ลุ้นว่าเฮ้ยคู่นี้เมื่อไรจะกลับมา return กัน
อ๋อนี่ปุ๊กลุกเข้าไปกับนี่ไงแฟนเขาเนาะ นะว่าเมื่อไหร่จะรักกันเหมือนเดิม

แล้วก็มีน้องสนิทอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์

พร้อมแคปชั่นเรียนทำอาหารผ่านไปได้ด้วยดี

โดยงานนี้แฟนก็ต่างโฟกัสที่รูปสุดท้าย
ซึ่งเป็นภาพคู่ระหว่างคุณอ้ำกับคุณพกเนี่ย

มีความหวานชวนจิ้นกันไม่เบาเลย
นี่นี่นี่นี่นี่ไปเรียนกันทำที่อิตาลี

ทำอาหารเนอะ แต่นางก็ดูซอฟต์ลงนะไปนั่งทำเรียนอาหารนะ

ทำเส้นสปาเกตตี้อะไรพวกอย่างนี้

ฉากณเดชน์ถอดเสื้อนี่แบบคนแชร์

ซีนอาบน้ำของณเดชน์นะคะที่เปลือยท่อนบน

เหมือนจะเปยทั้งท่อนแต่แบบมันมีคาดมาปิดไว้
เดี๋ยวก่อนคุณใช้คำว่าคำว่าทั้งท่อนเนี่ยคุณต้องใช้คำว่าทั้งท่อนบน

แต่ถ้าคุณใช้คำว่าเปลือยเหมือนกับเออเหมือนจะเปลือยทั้งท่อน
แต่ภาพแบบว่าเขามีแบบถ่ายช่วงแบบเฉพาะซิกแพคอย่างเดียว
เฉพาะหน้าอย่างเดียวเฉพาะมุมนั่นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอาหารตาให้สาวโดยอย่างพี่อย่างนี้ใช่ไหม

นโมนโมอย่างนี้นโมสังโคเลยดูสิ
เขาบอกว่าแต่คนแอบติ๊งว่าฉากนี้มีความไม่สมจริง
เพราะว่ายังนุ่งผ้าคุณหนูอาบน้ำ

อย่านุ่งสิผ้าขนหนูอาบน้ำไม่เอานะคะ เอา มันตลกคุณแม่ใครอาบน้ำนุ่งผ้าขนหนูกัน อาจจะอาบ

น้ำลงมาโซ่โซ่ขนาดนั้นคุณแม่
มันก็อย่างว่าจะไปให้ณเดชน์ถอดหมด

แค่นี้ก็เป็นโอเคแล้วเป็นอาหารตาที่ดี

เวลาทุกทีก็ยังแบบว่าตัดไปนั่นไปนี่มีรูปปั้นมาบัง

หรือว่าแบบมีอะไรมาบางอะไรอย่างนี้ โอ้โอ้ไม่ได้ เซ็นเซอร์ผ่านเหรอ ทุกที่

ไม่ปกติเขาถ่ายครึ่งตัวครึ่งบนอย่างเดียว
ความจริงเขาอาจจะถ่ายแค่แบบว่าช็อตแคบ
ถูกต้องป่ะแต่อันนี้คนเราชาวเน็ตมันเก่งไง

จริงภาพในออนแอร์อาจจะเป็นแค่นี้แหละ

อะไรคนก็เลยเอามา
มาแซวว่ากันไปแต่บอกเลยว่า

เมื่อวานนี้ติดอันดับ อันดับ หนึ่งใน Twitter ไปเลยนะคะอันดับหนึ่งโลก
หนึ่งเขาเรียกว่าติดเทรนด์อย่างรวดเร็วมาก
แต่ว่าเอาจริงผู้จัดกับ ตัวนักแสดง

ก็เรียกว่าเป็นเรตติ้งน้อยที่สุดในละครล็อตของช่องสามตอนนี้เลยอะ
เพราะช่องเจ็ดแรงมากช่องวันก็แรง
แต่แต่ติ้งช่องเจ็ดก็ไม่ได้ขึ้นเยอะคุณแม่ หกจุดหนึ่งหกจุดสอง ก็หกกว่า

แต่ดันไปขึ้นที่มตุฆาตกับเลิกสังหาร
ซึ่งมารุค่าทุกจริงจะ สองจุดศูนย์ ขึ้นมา สองจุดเจ็ด นะ

เป็นตีหัวเข้าบ้านมันต้อง ต้องดึงคนเข้ามาให้ได้อะไรแบบนี้ ดูดู

แฟนคลับบางส่วนของน้องแมทเขาอาจจะเปิดใจ
ที่จะแบบเออพวกแอนตี้น้องแมทอาจจะเปิดมาดู
ไม่แต่ก็ส่วนใหญ่อย่างบุภเพเริ่มต้นมันก็ไม่ได้จะดีนะ

ที่ทำให้ลิขิตรักข้ามดวงดาว

ไม่แน่มันอาจจะค่อยขยับ เดี๋ยว

อย่างนี้ก็หายไปเยอะเหมือนกัน

กาหลีเกาหลี เกาหลีเลย เกาหลีเนอะดูเป็นเกาหลีเลยใช่ไหม

คุณป้องนวัดพร้อมหยุดแล้วเปิดใจอดีต
เคยเจอคนที่ใช่แต่ไม่อยากแต่งงานเอง

เขาบอกว่าพี่ป้องชอบพวกแบบคาวาอี้

ผมว่าไม่ได้อยากจะโสดแบบนี้ไปตลอดนะฮะ

แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่นะฮะ

คนก็ไปถามคุณป้องนวัดนะคะบอกว่า

ตนก็ไม่พร้อมที่จะแต่งงาน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะหยุดแล้ว

ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมด้วยนะคะ
กระแสในเมืองจริงของเราก็ยังคงฮิตตลอดเวลา

ผมว่าก็เหมือนที่เมืองไทยหรือว่าทุกที่นั่นแหละ

บอกว่าไม่มีไม่ต้องลุ้นหรอกไปลุ้นคู่เด็กเถอะแล้วก็หัว
เราะหลายคนสงสัยภาพไปเมืองนอกบ่อยใครถ่ายให้คนก็อยาก
รู้ ตั้งกล้องก็ได้ไหมสมัยนี้คุณก้องคุณป้องบอกนะคะ
เอาแบบนี้ดีกว่าระหว่างทางก็มีคุยบ้างคบบ้างเลิกบ้าง
ไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟังแต่ก็ไม่ได้ปิด ตอนนี้เนี่ยมัน
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่มีคนถามว่ามีแฟนยัง
คบยังนู่นนี่นั่นตอนนี้จะแบบมีสักทีเฮ้อแต่งงาน
ส่วนใหญ่คนก็จะถามเป็นแบบนี้อยากไปทำข่าวแต่งงาน
อะไร เฮ้ย เหรอ อ่านต่อ เออคุณยังไม่เห็นคุณอย่าแอป
เห็นแล้วก็ผมมองอยู่ตั้งนาน เดี๋ยวเขามีความ
อยากไปทำฟังนี่ฟังอันนี้เดี๋ยวเล่าให้จบก่อน
คุณผู้ชมอยากไปทำข่าวงานแต่งป้องนวัดบ้าง
ได้ก็ได้นะ ถามคุณดีกว่าคุณจะได้แต่งงานไหม
เธอจะไปหาผัวที่ไหนล่ะ เขาพร้อมที่จะหยุดแล้ว
ดี้เขายังแต่งเลยคุณก็ต้องแต่งได้
มันไม่มี พี่อ้วนรีเทิร์นยังมีเลยหมอน่ะ

คุณแม่ปิด ไม่มีความรักในโลกนี้เธอ
เงินเท่านั้น เงินเท่านั้น
อ่านค่ะป้องนวัดค่ะถ้าอยากรู้ต่อเร็วค่ะ
คุณป้าบอกอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เราไม่พร้อมแต่เคยเจอคนดีเราก็ดันไม่หยุดเอง
แต่พอถึงตอนนี้เนี่ยเราพร้อมแต่ก็ยังไม่เจอ
บางทีมันไม่ตรงกันด้วยเรื่องเวลาถ้าเจอก็ดี
ไม่ใช่ไม่อยากเจอนะแต่เมื่อก่อนเนี่ย

พี่ป้องเขาบอกตอนนี้มีคนคุยไหม

มีคุยเขาบอกชัดเจน เขาชัดเจน อ่าเห็นไหม

แต่ไม่ถึงกับเป็นแฟนกันนะ
ก็คุยเรื่อยเปื่อยในวงการนอกวงการอ่า

แต่ไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
จริงจังขึ้นเราโตขึ้นแล้ว

มีก็มีเรื่อยเปื่อยในวงการนอกวงการ

ไอ้ป้องเป็นคนตอบตรงหมดอยู่แล้ว

ถ้าตอบไม่ใช่ครับก็เละอะสิ
คุณป้องบอกแต่เป็นเพื่อนกันคุยหลายคนได้
หากจะคุยหรือจีบก็ต้องทีละคนสิ

ยังมีรุ่นพี่หลายคนที่ยังไม่ได้แต่ง
เราก็อ้างอิงเขาไปก่อนเอาตัวรอดไปก่อน
อย่างที่บอกถ้าเจอคนที่เข้ากันมันก็ได้นะ
เพราะเราก็ไม่ได้อยากโสดอะไรขนาดนั้น

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาบ้านแพร่พลอยซะหน่อย

ฮับซับฮับซับบ้านหมาเขาตะลุยเชียงใหม่กัน
เดี๋ยวกลับมา อืม

คำถามว่าอะไรครับหลายคนอยากจะรู้เหมือนกัน
ว่ากรณีที่รัฐบาลเปิดศูนย์รับบริจาคเมื่อคืนนี้

แต่คุณออกตัวเลยนะคุณออกตัวก่อนเลยนะอ่านตามข่าวนะ

ไอเหมือนจะตาย เออ ไม่ใช่ไอ เฉย

สังขารล่ะเธอไปนอนโรงแรมที่ผีดูถูกด้วยนะ

เขาไม่โดนน้ำ

รับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ย
เมื่อคืนนี้เนาะเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย
มีโอกาสช่วยเหลือเนี่ยคุณเวฟก็ถาม
ฟสารินเขาถามเลยเวฟสารินสามีคุณบุ้งเนี่ยนะฮะ
คุณบุ้งใบหยกอันนี้น่าคิดทำไมรัฐบาลต้องออกมาขอบริจาค
อืม คลังไม่มีเงินแล้วเหรอหรือแจกให้คนเที่ยวหมดแล้ว อืม
งง นี่อันนี้น่าคิดทำไมรัฐบาลต้องออกมาขอเงินบริจาค
คลังไม่มีเงินแล้วเหรอหรือแจกให้คนเที่ยวกันหมดแล้ว เออ
แคปชั่นว่าแล้วภาษีกูไปไหนหมดอืมซึ่งภายหลังจากโพสต์ดังกล่าว
ได้มีการแชร์ออกไปก็เกิดเสียงวิผักวิจารณ์บนโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดปารีนาไกรคุปที่วันนี้โดนคุณชวนหลีกภัยบอกนั่งลงปารี นาหนู ค่ะ
หนูนั่งลงเนี่ยนะฮะเป็นสอสอพลังประชารัฐนะฮะ
จังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาบอกว่า เป็นดาราเหมือนกันแต่คิดไม่เหมือนกัน
บินกับเวฟไม่ต้องแกล้งงงนี่ เขาว่าอย่างนั้น นะฮะอยู่บนเกาะมันสบายเลย
เข้าใจว่าวันนี้ทุกคนพยายามช่วยเหลือกัน
หรือเรียกว่าน้ำใจแจกน้ำท่วมกับแจกกระตุ้นเศรษฐกิจ
มันคนละประเด็นกัน ถ้าจะพูดให้คนอย่างเวฟเข้าใจง่ายๆ
ก็เหมือนกับหากินกับเกาะผู้หญิงกิน โอ้โห

แต่อันนี้มันเป็นมันเป็นเพจ เพจปลอมป่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นเพจปลอมไหมอะ
ก็ไม่รู้อะนะฮะหากินกับเกาะผู้หญิงกินมันคนละประเด็นกัน
อันนี้เจ็บปวดมากนะฮะอันนี้แรงเกินนะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายหน้าตาน่ารักดี
แต่จิตใจตรงกับกันข้ามกับหน้าทำเป็นแกล้งงง

ในบรรยากาศที่ทุกฝ่ายพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน นะฮะ
หรือช่วยเหลือคนไทยด้วยกันจำนวนมากเนี่ย

แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเพจจริงเพจปลอม
ก็ต้องรอคุณปรินามกันวันนี้ประชุมสภาอยู่
เราเชื่อว่านักข่าวคงจะต้องไปถามคุณปรินาเหมือนกันนั่นแหละ โอเค ถึงเรื่องนี้นะฮะ อยากรู้เลยดูสิทุกคนตกใจกันหมดนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่หลัง
พี่หนุ่มไปกี่โมงครับพรุ่งนี้ ตีห้า
สังขารล่ะ สังขารล่ะ ได้อยู่ ไปกับใครบ้างคะเนี่ย ก็ไปหลาย
คนครับไปกับทีม ฝากฝากให้กำลังใจ ได้ได้ได้ได้เดี๋ยวจะถ่าย

อาทิตย์หน้า เพราะคุณมดคุณมดดำเขาบอกแล้วว่า คุณมดลงพื้นที่ ก็เดี๋ยวร้อยมันหลังจากนั้น